มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร

เราจะพาท่านผู้ชมไปทำบุญที่วัดลอยเคราะห์

หากใครได้ไปทำบุญวัดแห่งนี้นะฮะ
เสมือนกับได้ลอยทุกโศกโรคภัย

เป็นการสะดอกเคราะห์ครั้งใหญ่สักหน่อยไหม

วัดลอยเคราะห์นะฮะเป็นพระอารามหลวงเก่าแก่นะครับ
ตั้งอยู่ท่ามกลางโลกสมัยใหม่ในตัวเมืองเชียงใหม่นะครับ
จะสงบร่มเย็นขนาดไหนนะครับ
ไปทำบุญที่วัดแห่งนี้พร้อมๆกันเลยครับ

เป็นเรื่องที่เหลือเชื่อและน่าศึกษายิ่งนัก
เพราะหลายครั้งชื่อนั้นๆอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของความเชื่อและความศรัทธาก็เป็นได้

วัดที่ได้ชื่อว่ามาทำบุญที่วัดนี้แล้ว
จะได้ทำบุญสะเดาะเคราะห์ไปด้วยในครั้งเดียวกัน
เพราะด้วยชื่อที่เป็นเอกลักษณ์ชัดเจนแบบนี้ล่ะครับ
ขับรถผ่านมาแล้วเห็นชื่อวัด
เหมือนชื่อวัดเป็นสิริมงคลอย่างเงี้ยก็เลยอยากมา
เผอิญลูกสาวพามาว่าวัดนี้ ดังค่ะ
มีชื่อเสียงทางด้านที่ว่ามาทำบุญสะเดาะเคราะห์ให้หมด
โรคหมดภัยหมดเคราะห์อะไรพวกเนี้ยค่ะ
วัดลอยเคราะห์นะฮะดั้งเดิมแต่แต่เดิมมีชื่อว่าวัดลอยข้อ
ชุมชนบ้านห้อมที่มาจากเชียงแสนเนี่ย
พอมาถึงตรงนี้ได้เห็นว่าวัดนี้มีอยู่ก่อนแล้ว
ซึ่งมีอายุประมาณ ห้าร้อย ปี ก็ได้บูรณะวัดแห่งนี้ขึ้น
แล้วนำเอาจื้อนะฮะที่เชียงแสนนะฮะมาตั้งตัว
ฉะนั้นจากเดิม ชื่อว่าวัดร้อยข้อ
แล้วต่อมาก็เพี้ยนมาเป็นวัดลอยเคราะห์
ที่วัดแห่งนี้เป็นอีกหนึ่งวัดในเมืองเชียงใหม่
ที่มีผู้คนไม่ว่าบ้านใกล้บ้านไกลต่างถิ่นต่างแดน
ก็มักจะแวะเวียนมากราบไหว้กันอยู่เสมอๆครับ
อาจจะเป็นด้วยชื่อของวัดที่มีนามเป็นมงคล
ช่วยให้รู้สึกว่าได้ปลดปล่อยให้ความทุกข์ความไม่ดีลอยหายไปไกลๆ
จนทำให้จิตใจกลับมามีความสดใสไร้กังวลอีกครั้ง
แต่เชื่อกันว่าที่วัดแห่งนี้น่าจะสร้างขึ้นในสมัยพระยากือนา
ช่วงประมาณพุทธศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ ถึง หนึ่งพัน
อายุไม่ต่ำกว่า ห้าร้อย ปีโดยประมาณนะครับ
ศิลปะของพระพุทธรูปวัดไร่เคาะเป็นแบบล้านนา

หน้าตาของพระพุทธรูปในวัด จะบอกสถานะในยุคนั้นว่า
คนที่สร้างนั้นถ้าบ่มีเงินก็มีอำนาจ
ถึงจะทำพระพุทธรูปให้สวยงามได้
อันนี้ก็เป็นข้อสังเกตอันหนึ่งนะฮะ และ
เมื่อมีโอกาสเข้ามาทำบุญสะเดาะเคราะห์ที่วัดแห่งนี้แล้ว
ก็ต้องสัมผัสความสวยงามแบบล้านนาโบราณ
ที่แทรกตัวอยู่ใจกลางความเจริญด้วยครับ

เพราะวัดแห่งนี้ยังมีจุดเด่นอีกหลายๆอย่างเช่น
พระวิหารที่ก่ออิฐถือปูนในแบบสถาปัตยกรรมล้านนา
โดดเด่นด้วยลายปูนปั้นและลายพันพฤกษา
ที่ละเอียดอ่อนช้อยสวยงามมาก
ยิ่งซุ้มประตูโค้งทางเข้าพระวิหารด้วยแล้ว
ยิ่งสวยงามแปลกตามากครับ
เพราะประดับด้วยลายปูนปั้นรูปต่างๆ
และกระจกสีเล็กๆน้อยๆอย่างลงตัว

พระพุทธสุภโชคศรีลอยเคราะห์มิ่งมงคล
เป็นที่เคารพของชาวบ้านและประชาชนทั่วไป
เนื่องด้วยความศักดิ์สิทธิ์ที่เชื่อกันว่า
หากผู้ใดมาสักการะจะหมดทุกโศกทั้งปวงครับ

พค่ะ สุขภาพแข็งแรง

อาจจะด้วยด้วยชื่อว่าชื่อวัดที่ลอยเคราะห์เหมือนเรามาแล้วเหมือนเราได้
เรียกได้ว่ามาทำบุญมาสะเดาะเคราะห์
แล้วก็มาท่องเที่ยวชมงานศิลปะสวยๆแบบล้านนาในครั้งเดียวครับ
สำหรับการมาวัดลอยเคราะห์ครั้งนี้

ด้วยการถือศีลห้าเป็นประจำนะครับ
เพราะท่านว่าแก้ที่เหตุถือศีลห้าแล้ว
จะได้ไม่ต้องไปสะเดาะเคราะห์ที่ใดครับ

นะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะฮะ
อยากให้เราไปทำบุญไหว้พระที่ไหนนะครับ
หรือมีเรื่องราวไม่เชื่ออย่าลบหลู่ของดีทีเด็ดอะไร

วันนี้หมดเวลาแล้วครับกลับมาพบกับเราสองคนได้ใหม่
ทุกวันอังคารทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ
ทุ่มสี่สิบห้านาทีใน มูไนท์ไม่เชื่ออย่าลบหลู่

คืนนี้หมดเวลาแล้วครับสวัสดีฮะ